หลายคนคงจะได้เจอเรื่องฉาวโฉ่ของวงการขมิ้นผ้าเหลืองไทยมี
เรื่องเช้าให้เห็นประจำนะคะทีนี้ล่าสุดที่นครปฐม
ค่ะหลวงพี่น้ำฝนมีการลงไปตลาดเช้า
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพื่อไปลุยไปกรวด
หันไปดูเลยเพราะว่ามีพระเนี่ยชอบมาบิณฑบาต

ผมว่าน่าจะเกิดเวลาที่น่าจะบินทะบาท

วงนี้หน่อยค่ะ ตกลงว่านิมนต์มาแปดโมง

ตกลงกี่โมงแน่ฮะ ไม่ใช่ ผมรอถึงแปด

พระสงฆ์เนี่ยบินทบาทท่านต้องเดิน
นิมนต์แต่ว่าเนี่ยตามตามเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีพระสงฆ์บางรูปยืนเฉย ถูกต้อง

ฟิลปักหมุดอะ ปักปักหมุดจุดรับบิณฑบาต เออ

มันไม่ได้มันต้องเดินต้องแบบเดินตามบ้านเรือนประชาชนหรืออะไรตามต่างจังหวัดเราจะเห็นนะเนาะ
จริงแล้วนี่แล้วคือปักหมุดแล้วประชาชนต้องเดินมาหาพระนะคะ

ซ้ายเป็นร้านขาย อาหารใส่บาท ถูกต้อง
ฝั่งขวาเป็นพระสงฆ์ยืนรอใส่บาทอ้าวงงไปอีก
นั่นน่ะสิคะดิฉันเจอบ่อยมากแล้วก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นการบินทบาทพาณิชย์หรือเปล่า

ถูกต้องพ่อค้าแม่ค้าก็จะวนเวียนเอาของมาไว้ใส่บิณฑบาตมาขายเป็นประจำนะคะ
หลายคนถ้าเกิดว่าเคยไปไอตัวตลาดเช้าในพื้นที่นครปฐมเนี่ยคงจะเห็นภาพนี้จนชินตา
ในกรณีที่พระสงฆ์ไม่เดินบิณฑบาตแล้วก็ยืนรับบาตรในจุดเดิมๆ
นั่งรับบาทในจุดเดิมๆแบบนี้นะคะ
ทีนี้หลวงพี่น้ำฝนก็เลยลุยลงเรื่องนี้เองเลยค่ะ
อย่างจริงจังพร้อมกับนายอำเภอเมืองนครปฐม
เข้าตรวจสอบพระที่มาจุดบิณฑบาตแบบนี้

หลวงพี่น้ำฝนก็เข้าไปคุยเข้าไปพูดคุยสอบถามสักถาม
ทีนี้เหมือนมีพระสงฆ์บางรูปก็ดูท่าทางไม่ค่อยพอใจ
แล้วก็อ้างว่าไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์
แล้วบางรายเนี่ยนะคะพระสงฆ์บางรายเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเลยอะออกไปเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยยอมรับว่า
ภาพที่เห็นเนี่ยคือเหมือนไม่เหมาะสมแหละ
คงจะมีการแจ้งวัดต้นสังกัดให้มีการพิจารณา
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีก
ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้วัดที่แบบเหมือนเป็นพระเนี่ยต้องไปจำวัด
เพราะว่าพระบางรูปก็ไม่ได้จำวัดของตัวเองอะนะคะ
ลองฟังเสียงหลวงพี่น้ำฝนหน่อยค่ะ
แต่ไม่เคยมีใครเข้าไปมอง มีแต่มาจับผิดมีแต่มีมีแต่
หมายไปร้องเรียนกันอย่างนู้นอย่างนี้

ถ้าเป็นเพื่อนอย่างนู้นอย่างนี้แต่เขาก็ดำเนินการหมดบางครั้งเนี่ยเราจะไปขอความช่วยเหลือเขาโดยตรงก็ไม่ได้
เพราะเขาก็ต่างคนต่างมีหน้าที่พี่ก็จะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่
ทุกคนมีหน้าที่กันหมดจะให้เขาไปจมปักอย่างเดียวกับเรามันก็ไม่ได้
อันนี้เป็นเสียงของพระรูปหนึ่งที่มาบิณฑบาตที่ตลาดเช้านครปฐม

ซึ่งพระท่านก็บอกว่ามาบินทบาทก็รับของทำบุญเพื่อกลับวัด
เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยอยู่วัดก็ยากลำบากก็เลยต้องออกมาบิณฑบาตแบบนี้
พระทุกรูปก็ต่างมีหน้าที่อันนี้คือพระสงฆ์รูปหนึ่งในวัดแห่งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ต่อมาหลวงพี่น้ำฝนค่ะได้มีการทีมนำทีมเจ้าหน้าที่ปกครองนี่แหละ
แล้วก็สำนักพุทธของจังหวัดนครพนม
ลุยตรวจเรื่องของปัสสาวะสักหน่อย
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าพระเนี่ยบางรูปไม่มีใบสุทธิ

สุดท้ายก็เกิดวิวาทะกันระหว่างพระแล้วก็หลวงพี่น้ำฝนด้วย

มีความผิดค่ะเข้าข่ายอื่นเลยไม่ว่าจะเป็นการไม่มีใบสุทธิสงฆ์
ไม่มีชื่ออยู่ในวัดแห่งนี้สิ้นสภาพการเป็นพระสงฆ์
หรือใดๆก็ตามแต่นะคะส่วนเรื่องของการตรวจปัสสาวะ
เนี่ยไม่พบสารเสพติดส่วนพระที่มีการจำวัด
ไม่ตรงกับวัดที่ตัวเองอยู่อยู่แล้วก็มีการแบบนิมนต์กลับไปวัดเดิมนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการลุยตรวจพระธรรมวินัยของพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ครับ